แป๊บเดียวนะกลับมาปีนี้จะต้องมาลุ้นกันอีกครั้งนะครับว่าเราจะเป็นแชมป์หรือเปล่า
เอาล่ะกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์
เป็นบทพิสูจน์ใหม่ของมิลวานรายวัชกับการแข่งขันฟุตบอลคริงคิงครับในครั้งนี้
ถ้าพูดถึงรายการนี้นะครับหลายคนบอกว่าโอ้พอเราเป็นแชมป์แล้วเนี่ย
ในปีนี้ดูแล้วหลายทีมที่มาก็ถือว่าแข็งแกร่ง
จากชื่อแต่จากรายชื่อนะครับเราไม่โกหกกันเราบอกกันตามเนื้อผ้าตามจริงนะครับ
ว่าทั้งสามทีมที่มาเกาหลีเหนือเป็นชุดเอเชียนคลับรอบคันเลือก
ซึ่งเราเนี่ยผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปก็ใช้ผู้เล่นชุดนี้มาเจอกับเรา

ก็ได้ประสบการณ์ บูกินาฟาโซ พูดแบบนี้ก็น่าจะสนใจก็คือบูกินาฟาโซ
ก็ถือว่าชาติที่มาทุกชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้ชุดใหญ่เต็มสูบแต่เชื่อมั่นนะครับว่าของเราเนี่ยดูตัวเองเป็นหลักก่อน
อย่าให้มองว่าชาติอื่นเข้ามาไม่เต็มแล้วจะเป็นงานง่ายนะครับเราต้องมองตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน
ใช่ครับก็เลยจะวางสเต็ปดูว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสามชาตินี้
ในสเต็ปที่ต่างกันนะครับทั้งร้อยกว่าเข้าอยู่ท็อปร้อยแล้วก็ครึ่งหนึ่งของห้าสิบ
อันดับโลกเราจะสู้ได้ไหมนี่คือแผนการทำงานของสมาคม
วันนั้นเนี่ยลุ้นเชียร์ถ้วยศักดิ์สิทธิ์เราก็อยากได้
พูดถึงรายการนี้กันหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแข่งขันแล้ววันศุกร์นี้กับวันอาทิตย์นะครับ
ก็หวังว่าเรานั้นจะมีโอกาสเล่นในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ไม่แชมป์อยู่ที่ศรัทธาของแฟนบอลแล้วก็นักเตะทุกคนเต็มที่มากน้อยแค่ไหน
การรายงานตัวครับ พูดถึงกันหน่อยถอนตัวไปสองคน
ถูกต้องก็คือธีรสินแดงดาศูนย์หน้าตัวเก่ง
และทริสตองโดแบ็คขวาตัวหลักในยุคของซิโก้
กิติศักดิ์เสนาเมืองทั้งสองคนก็มาจากเมืองทองยูไนเต็ด
ครับก็ธีรสินเนี่ยบอกมาก่อนแล้วว่าเจ็บหลัง
มีการบาดเจ็บแล้วก็ประกอบกับมี งานศพของญาติผู้ใหญ่

ล่าสุดรายวัชนะครับตอนแรกบอกจะไม่เรียกใครเพิ่ม
แต่ว่าสุดท้ายนะครับตัดสินใจเรียกธีรเทพวิโนไทยลีซอร์กองหน้าจากแบงคอกยูเนเต็ด
แล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีนะครับกองกลางจากพัทยาเข้ามาทดแทน
ทำให้ตอนนี้จากที่เรียกมา ยี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบสาม เมื่อวาน
วันนี้ครบยี่สิบห้าแล้วแล้วก็ตัดสองคนให้เหลือยี่สิบสาม
ก็เจอกับเกาหลีเหนือตัดก่อนเจอเกาหลีเหนือนะครับก็น่าจะ
น่าตัดก่อนล่วงหน้าไม่หนึ่งวันก็ก่อนเกมหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้
เอาล่ะ ไปพูดคุยกับผู้เล่นที่ถูกเรียกเข้ามาหน่อยนะครับอย่างลีซอร์ นะครับ
ธีรเทพวิโนไทยก็เคยถูกรายวัชเนี่ยเรียกมาใช้งานในเกมอุ่นเครื่อง
กับอุสเบกิสถานก่อนที่จะหลุดจากทีมในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียที่เสมอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
ลีซอร์เนี่ยก็บอกว่ารู้สึกแปลกใจเล็กน้อยนะเพราะว่าเมื่อวานนี้
รายวัชบอกว่าจะไม่เรียกใครเพิ่มแต่สุดท้ายเนี่ย
ก็ได้ให้โอกาสเขากลับมาติดทีมชาติอีกครั้งแล้วก็มีโอกาสอีกครั้งที่จะได้พิสูจน์ตัวเองครับ
เซอร์ไพรส์มากครับเพราะว่าจริงๆไม่ได้คาดคิดอยู่แล้วว่าจะได้เข้ามา
เพราะว่าโค้ชก็พูดไปแล้วว่าเขาจะไม่เรียกใครเสริมที่ที่มุ้ยถอน
แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นผมอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วก็หลุดไปแล้วทีนึงอะไรเงี้ย
ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่แล้วแหละแต่ว่าก็พอดีก็ทำธุระเตะบอลเตะบอลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่
ก็พอดีมีสายโทรเข้ามาจากสมาคมอะไรอย่างนี้จากทางทีมงานของโค้ชรายวัช
ซึ่งเป็นน้องคนไทยที่นี่นะที่คนไทยของเราอะไรเงี้ยก็โทรมา
ก็ถามว่าไปไหนไหมพี่ว่างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้บอกมีอะไรวะอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าอ๋อพอดีเขาโค้ชจะเรียกเสริมทีมชาติอย่างเงี้ยอ๋อได้ได้ได้
ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ผมผมเข้าแน่นอน
แล้วมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราอีกครั้งหนึ่งที่เขายังยังเห็น
แล้วก็ยังยังให้โอกาสเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องต้องคว้าไว้
ผมไม่เคยถอนทีมชาติไม่เคยปฏิเสธทีมชาติอยู่แล้ว

บอลอยู่สุดท้ายก็โดนเรียกไปนะครับ
ส่วนอีกคนนะครับพีรดลชำรัศมีนะครับ

แล้วก็พัฒนาฝีเท้าของตัวเองนะครับ
ก็เป้าหมายก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็ตั้งใจให้ดีที่สุด
เพื่อพัฒนาฝีเท้า ใน ต่อไปข้างหน้าในอนาคตครับ
ก็เป็นถ้วยพระราชทานก็รู้สึกก็มีความสำคัญอยู่แล้วครับ

โอเคขอบคุณครับ ครับ

สมัยก่อนคุณพ่อของเขาประภาษณชับรัศมี

จะดำเนินตามรอยตามความสำเร็จของคุณพ่อนะครับ
ติดตามกันได้อีกหนึ่งคนก็มีธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ